นครศรีธรรมราชนี่ก็เพื่อนนะฮะเพื่อนฆ่าเพื่อนซะแล้ว
วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมเขาเลยตั้งวงดื่มเหล้ากัน
ดื่มกันไปดื่มกันมาเมาแล้วพูดจาไม่เข้าหูกัน ใช้มีดดาบเนี่ยฟันกันไม่ยั้งเสียชีวิตนะฮะ
โอ้โหอะไรกันนี่นี่ครับทุกผู้ชมครับนี่คือที่เกิดเหตุนะครับ
ช่วงเย็นที่ผ่านมานะฮะสพเขาพังไกรที่อำเภอหัวไซนครศรีธรรมราช
คุมตัวผู้ต้องหาได้นะครับไม่ได้หนีไปไหนในอ้อยโอทองอายุยี่สิบห้านะ
ในอ้อยเนี่ยก่อเหตุฆ่านายจักริดกระโหมวงอายุยี่สิบหกที่เป็นเพื่อนกัน
ที่เกิดเหตุคือบ้านตรงนี้นะครับในพื้นที่หมู่หกตำบลแหลมอำเภอหัวไซ
จังหวัดนครศรีธรรมราช หลังเกิดเหตุในอ้อย
ยืนรอมอบตัวกับตำรวจพร้อมกับมิดดาบที่ใช้ก่อเหตุ
นี่ฮะตำรวจก็คุมตัวไป คือตอนที่กำลังจะคุมตัวไป
ญาติคนตายเขาทราบข่าวเข้ามาถึงกันพอดี
เกือบชุลมุนวุ่นวายนะฮะทุกผู้ชมครับ

ฟันเข้าที่ปากที่คางที่หน้าอกที่ศีรษะที่แขนที่ขา
คือเต็มตัวเป็นแผลชะกันเวอะหวะหมดเลย
นี่นะฮะตอนนี้ส่งศพไปชนะสูตรตามขั้นตอนก่อนนะครับ

ส่วนในอ้อยผู้ต้องหาให้การว่าเมื่อช่วงบ่าย
ตัวเขากับผู้ตายคือนายจักริตแล้วก็เพื่อนอีกสองสามคน
มาตั้งวงดื่มเหล้ากันที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ก็คุยกันไปนะคุยกันอย่างออกรสชาติตามภาษาเพื่อนฝูง
ผู้ต้องหาอ้างว่าพอดื่มกันไปเนี่ยได้สักสามชั่วโมงกว่า
ต่างฝ่ายต่างเริ่มเมาแล้วพูดจาขัดหูกัน
แล้วมีปากเสียงกันแล้วบานปลายเป็นทะเลาะวิวาส
ตัวในอ้อยเลยไปหยิบมีด

นายจักริดก็พยายามวิ่งหนีแต่ไม่ทันนะครับ

ก่อนจะเสียชีวิตบนเก้าอี้ที่เป็นลักษณะ
ม้าหินอ่อนนะที่อยู่แถวนั้น

ตอนนี้คุมตัวไปแล้วนะครับแจ้งข้อหาเบื้องต้น

นี่นะฮะ เดี๋ยวต้องขยายผลต่อ
พอผู้ต้องหาบอกมีพวกร่วมวงเล่าอยู่นี่ใช่ไหม

หรือว่าจะสอบปากคำให้การเป็นพยงพยานยังไงบ้าง